วรภพวิริยโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

วันนี้ผมขอเป็นตัวแทนพรรคก้าวไกลอภิปรายสรุป
ในวาระงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ

ถึงไม่สามารถสนับสนุนร่างงบประมาณฉบับนี้
ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ครับ

มันคืองบประมาณที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
และเช่นเดียวกันครับพวกเราไม่ได้มาติอย่างเดียวครับ
เพื่อนสมาชิกของผมทุกคนมาพร้อมกับข้อเสนอครับ
ดังนั้นผมจึงขอรวบรวมข้อเสนอของเพื่อนสมาชิก

ให้ทุกท่านได้เห็นว่าถ้าเราออกแบบงบประมาณ
แบบที่คิดว่าประชาชนเป็นเจ้าของภาษีและงบประมาณ
งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นอย่างไรครับ

เหตุผลที่เราไม่สายถัดไปเลยครับ
เหตุผลที่เราไม่สามารถสนับสนุนงบ
ฉบับนี้ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้นะครับ
เพราะเป็นงบประมาณที่เหมือนเดิมครับ

หรือวิกฤตหมดแล้วในงบปีหกหกนี้ครับ
ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมครับ
ยังคงเป็นงบของข้าราชการครับ

ก็จะขึ้นมา หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านครับ
แล้วก็ยังเป็นงบประมาณโครงการเบี้ยหัวแตกครับ

ก็จะเจอ สองหมื่นหกพัน รายการนะครับ
ที่งบประมาณนี้มูลค่าต่ำกว่าสิบล้านบาทครับ

ที่งบประมาณก็ยังไม่มีตัวชี้วัด
ในเรื่องของความคุ้มค่าของภาษีประชาชนเลย

จริงแล้วผมคิดว่ามันแปดปีได้ซ้ำครับ

เขาก็จะบอกว่าอยากให้รักของเรามั่นคง
เหมือนงบประมาณไทยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงครับ
จริงมันก็อาจจะเป็นข้อสรุปอีกอันหนึ่ง
ที่หัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ของเราได้สรุปไว้ง่ายๆครับ
ว่ามันคืองบประมาณแบบช้างป่วยครับ

แล้วมาเทียบกับการจัดงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้ครับ

คือคนที่ไม่ได้รับผลกระทบเนี่ยครับ
ก็ยิ่งเติบโตเฟื่องฟูเหมือนกับไม่เคยมีวิกฤตมาก่อน

ปีที่แล้วเนี่ยอภิมหาเศรษฐีไทยห้าสิบรายแรก
รวยขึ้นหนึ่งล้านล้านบาทครับ
แต่ในขณะที่ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบ
ตกงานปิดกิจการกู้เพิ่ม
หนี้ครัวเรือนก็เพิ่มขึ้น ห้าแสนล้านบาทครับ
สินเชื่อธุรกิจใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่คือโลกที่จะเหลื่อมล้ำมากขึ้นครับ
สังคมไทยทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนมีสองโลกครับ

แต่จริงๆมันอยู่ห่างแค่หน้าปากซอยครับ
คำถามสำคัญที่ผมอยากชวนทุกท่านตั้งคำถามครับ
คือเราจะอยู่กันแบบนี้จริงๆเหรอครับ
หรือมันถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยเนี่ย

เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนเดิมครับ
นี่คือเหตุผลที่ผมต้องการรวบรวมข้อเสนอของเพื่อนสมาชิกนะครับ
ของพรรคก้าวไกลมาเปรียบเทียบให้เห็นครับ
ถ้าเป็นรัฐบาลก้าวไกล ประเทศไทยจะเปลี่ยนเป็นยังไงครับ

เรื่องของประเด็นการศึกษานี่ครับ
คือวาระฟื้นฟูการศึกษาเนี่ยจริงๆทุกประเทศเขาพูดถึงครับ
ถ้าเข้าไปดูงบประมาณของรัฐบาลชุดนี้เร็วเนี่ย
ก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับการฟื้นฟูการศึกษานะครับ
ลดมาต่อเนื่องเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับ
ก็คงเป็นคำตอบที่ชัดที่สุดครับว่ารัฐบาลชุดนี้
ให้ความสำคัญกับอนาคตของชาติยังไง
แต่ถ้าเป็นงบประมาณก้าวไกลนะครับเพื่อนสมาชิกของผมสสณัฐิพัฒน์นะครับ
ก็ยืนยันครับว่าการฟื้นฟูการศึกษาเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุด
ไม่ว่าจะฟื้นฟูสุขภาพจิต ขยายเวลาเรียนให้กับนักเรียนที่ตามเพื่อนไม่ทัน
หรือเพิ่มศักยภาพการสอนของครู
และก็ควรจะต้องเพิ่มงบรายหัวครับที่ไม่เคยเพิ่มมาเลยในรอบสิบสามปีที่ผ่านมานี้ครับ
ให้เรียนฟรีสิบห้าปีเนี่ยเรียนฟรีได้จริงครับตามรัฐมนูลกำหนดไว้
ที่รัฐบาลนี้ทำไม่ได้แล้วก็ไม่เคยคิดจะทำให้ได้ครับ
แต่ถ้ามองไปในอนาคตครับผมก็คงบอกว่าถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทย
แล้วก็เพิ่มสนับสนุนอย่างสหกิจศึกษานี่ครับ
ที่ให้นักเรียนนักศึกษาเรียนไปทำงานไป
รัฐช่วยเอกชนจ้างจบมามีงานทำทันทีนะครับ
แล้วก็คงต้องถึงเวลาเริ่มกองทุนพัฒนา
ครับ ก็คือให้เรียนรู้ตลอดชีวิตเรียนฟรีตลอดชีพ
ทั้งวัยเรียนวัยทำงานรองรับกับโลกที่ไม่แน่นอน

นี่คือภาพของการศึกษาในอนาคต

เราจะจัดสรรงบประมาณมาให้สำหรับอนาคตของชาติครับ
ถัดไปครับ ประเด็นสวัสดิการประชาชนครับ
พวกเราพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดย้ำมาตลอดครับ
ว่าประเทศไทยเนี่ยต้องเปลี่ยนจากสวัสดิการอนาถา
สวัสดิการพิสูจน์ความจนนะครับให้กลายเป็นสวัสดิการประชาชนทั่วหน้าครับ

เหมือนที่เห็นแล้วในช่วงวิกฤตที่ผ่านมานี่ครับ
แต่จริงเนี่ยมันมีอีกนัยยะหนึ่งที่สำคัญครับ
คือมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนของสวัสดิการประชาชนครับ

คือจะให้ผู้เสียภาษีเนี่ยเขาตั้งคำถามไปอีกนานแค่ไหนครับ
เสียภาษีทำไมในประเทศนี้ถ้าไม่มีสิทธิ์ในสวัสดิการ
และถ้าไปถามประชาชนทุกคนนะครับ เขาก็จะยืนยันครับ
มันมีสองวิธีนะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกเต็มใจที่จะเสียภาษีมากขึ้นครับ
ประเด็นข้อวิธีแรกครับก็คือให้เขารู้สึกว่า
ภาษีที่เสียไปจะกลับมาเป็นสวัสดิการให้เขาได้
นี่ก็คือเป็นเหตุผลที่เรายืนยันมาตลอดว่าประเทศไทยต้องเป็นสวัสดิการทั่วหน้าครับ
อีกวิธีหนึ่งครับ คือการให้ประชาชนรู้ว่า
ภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่เขาเสียไปให้ภาครัฐ
ภาครัฐใช้งบภาษีนั้นออกมาเป็นงบประมาณที่คุ้มค่าที่สุด
นี่ก็คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่พวกเราพูดถึงเรื่องของความคุ้มค่าของการใช้งบประมาณในการอภิปรายทุกครั้งครับ
ถ้าเป็นข้อเสนอของพวกเรางบประมาณก้าวไกลนะครับ
เพื่อนสมาชิกของผมสสวันวิภาไม้สนนะครับ สำหรับงบประมาณปีหกหกนี้
คือเบี้ยเด็กเล็กเบี้ยเด็กเล็กศูนย์ถึงหกขวบหกร้อยบาทต่อเดือนนะครับ
ต้องเปลี่ยนจากเฉพาะเด็กยากจนเป็นทั่วหน้าครับ
ของทั้งฟื้นฟูการศึกษาและสวัสดิการประชาชนนะครับ
พวกเรายืนยันครับจริงทำได้เลยนะครับในปีหกหกนี้ครับ

คือลดงบกลางครับที่ เก้าหมื่น กว่าล้านนี่เกินจากความจำเป็น

และลดโครงการที่ไม่จำเป็นโครงการเบี้ยหัวแตกต่างๆนะครับ

จริงๆข้อเสนอของเราจริงๆมันเรียบง่ายมากนะครับ

ทำตามที่สัญญากับประชาชนไว้บ้างครับ

เนี่ยครับ คือเพิ่มเบี้ยเด็กเล็กทั่วหน้าเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนครับ
ให้ เป็นสวัสดิการสำหรับเด็กเล็กครับ
คือเพราะทุกการศึกษาเนี่ยเขายืนยันมาแล้ว
ยิ่งเด็กเล็กเข้าถึงนมเข้าถึงนิทานที่มีคุณภาพมากเท่าไหร่
เด็กเล็กคนนั้นก็จะเติบโตขึ้นมา
เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมากขึ้นเท่านั้นครับ

ที่ประเทศไทยจะต้องมีเบี้ยเด็กโตครับ

ให้การศึกษาเนี่ยสามารถเข้าถึงง่ายลด
อย่าให้ความยากจนมาเป็นอุปสรรคของการศึกษาครับ

บาทต่อเดือนในเวลาสี่ปีครับ

การมีบำนานทั่วหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่สวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุครับ
มันคือการทำให้คนหนุ่มสาวทุกคนเนี่ย
กล้าใช้ชีวิตกล้าเสี่ยงกล้าลอง
ล่าฝันสร้างนวัตกรรมได้อย่างเต็มที่ครับ

จริงแล้วมันอยู่ที่ความกล้าหารทางการเมืองครับ
ที่จะยืนยันว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีรายได้ใหม่ๆครับ

เพื่อนสสของผมสสประกรณ์วุฒิครับ
เสนอว่ารายได้ใหม่ๆลำดับแรกครับ
คือการแก้ไขภาษีที่ดินครับ
คือให้มีภาษีที่ดินแบบรวมแปลงครับ

คิดจากการถือครองที่ดินทั้งประเทศด้วยอัตราก้าวหน้า
เก็บภาษีที่ดินรวมแปลงเนี่ยจากกลุ่มทุนที่เลี่ยงภาษีด้วยการปลูกกล้วยปลูกมะนาวเนี่ยครับ
มีการศึกษามาแล้วว่าประเทศไทยจะได้รายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนล้านบาทครับ

ว่าประเทศไทยเนี่ยยังมีศักยภาพในการหารายได้ต่างๆอยู่
คนที่ใช้ทรัพยากรมาก ก็ควรเสียภาษีมาก เสียค่าส่วนกลางมาก เป็นเรื่องปกติครับ
ผมอาจจะยกตัวอย่างอื่นรายได้อย่างอื่นเร็วๆนะครับ
หรือเปลี่ยนหารายได้ใหม่ๆอย่างเอาหวยขึ้นมาบนดิน
แล้วก็นำเงินส่วนเพิ่มของงบประมาณประจำปีนะครับ ให้กลับมาเป็นสวัสดิการประชาชนครับ
ทั้งหมดแล้วเนี่ยยืนยันจะได้งบประมาณรายได้รวมทั้งหมดเนี่ยห้าแสนเกือบหกแสนล้านบาทครับ
พวกเรายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับพรรคก้าวไกลไม่มีไม่เคยมี
และจะไม่มีนโยบายลดบำนานข้าราชการนะครับ
เพราะพวกเรายืนยันครับว่ารายได้ที่พวกเราเสนอเพียงพอ
ในการทำงบประมาณสำหรับการศึกษาและสวัสดิการประชาชน
โดยที่ไม่จำเป็นต้องลดบำนานข้าราชการครับ
ต่อมาครับถ้ามาดูประเด็นด้านเศรษฐกิจครับ
งบประมาณของก้าวไกลนะครับก็ยังงบประมาณของรัฐบาลเนี่ยถ้าไปดูเนี่ย
เพราะว่าจ้างงานถึงสิบล้านคนครับ
คือเฉลี่ยแล้วเนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ด ล้านบาทต่อของหนึ่งโครงการครับ
ให้บสยเพิ่มขึ้นเพราะบสยเนี่ยพิสูจน์มาแล้วครับ
ให้เขาเข้าถึงให้เขาได้เข้าถึงโอกาสแหล่งทุนเพื่อเปิดกิจการอีกครั้งหนึ่ง
รองรับกับการฟื้นตัวกลับมาของธุรกิจท่องเที่ยวครับ

ได้เคยเสนอไว้แล้วในหลายครั้งหลายโอกาส
ในการเพิ่มสร้างแต้มต่อก็คือเช่น

มาหักภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่า

ที่จะลงมาขยายกิจการมากินรวบ

บนวงเงินสินเชื่อขนาดใหญ่ครับ

หลายคนก็กู้ไม่ได้ต้องไปหนี้นอกระบบครับ

จริงมันคือการช่วยชีวิตเป็นแสนแสนชีวิต

ตัวใหม่สามล้านเครื่องจักรครับ ต่อมาครับ

สร้างสรรค์นะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย
เป็นความหวังของการท่องเที่ยวไทยครับ
หรือที่เขาพูดกันเยอะครับ ซอฟต์พาวเวอร์
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย

เนี่ยครับก็ไม่เห็นอนาคตของ

จริงๆโครงการนี้มันเป็นภาพสะท้อนของรัฐบาลชุดนี้ได้เลยนะครับ
ก็คืองบซอฟต์พาวเวอร์ของกระทรวงวัฒน
ธรรมเนี่ยครับตั้งงบประมาณไว้

หมื่นคนครับ ผมคำนวณเร็วๆเนี่ยคือ

ให้คนมาดูหนังไทยเนี่ยหนึ่งคน คือ
จ้างคนมายังถูกกว่าเลยครับ
นี่คือเป็นภาพที่ตัวอย่างที่ถ้าใคร

โครงการที่เจอแล้วต้องอ่านว่าต้องร้อง
อย่างวะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับ
ว่างบประมาณของรัฐบาลชุดนี้เนี่ย

ภาษีของเราไหม คือคิดแต่จะ
ใช้ครับ แล้วก็ไม่เห็นภาพอนาคตเลยว่า

ไงครับ แต่ถ้าเป็นงบประมาณก้าวไกล

พิภพ ได้อภิปรายไว้ครับ ว่าถ้าเรา
ลองเปลี่ยนจากช็อปดีมีคืน ให้
เปลี่ยนจากภาษีมาเป็นเครดิตให้มาดูหนังฟังเพลง
งเล่นเกมเสพศิลปะไทย ผู้
เสียภาษีที่มีกำลังมีรายได้นะครับก็

กิจสร้างสรรค์ของไทย หรือถ้าให้ล้าน
สมทบเพิ่มกับธุรกิจเศรษฐกิจ

จากต่างประเทศให้เขาไปผลิตหนัง

ชาติเข้ามาเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น นี่คือโอกาส
ของการท่องเที่ยวไทยครับ
ประเด็นถัดไปครับ

ลองบ้างครับ นายกพลเอกประ

Climate Change นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน
เป็นงบประมาณซื้อเครื่องอุปกรณ์ของกรมอุตุ

แต่เพราะว่าไม่รู้จะไปใส่ในแผนงานยุทธศาสตร์ไหน
ก็เลยมาโผล่ที่แผนงานยุทธศาสตร์ climate change เนี่ยครับ

คือกระบวนการทำงบประมาณของไทยนะครับ
ถ้ามันยังติดอยู่ในกรอบยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยครับ
คือมันไม่ยืดหยุ่นเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลง

มันก็จะมาเกิดเห็นเป็นพฤติการอย่างนี้
ครับ หรืออีกประเด็นหนึ่งครับ
ว่าบางทีเราอาจจะอยู่กับนายก
ที่ไม่สนใจจะทำตามสัญญานานเกินไปหรือเปล่าครับ

เพื่อนสมาชิกของผมสสกันพงศ์และสสปฏิพัฒน์
ก็เสนอตัวอย่างให้การสร้างอุตสาหกรรมสีเขียว
แล้วก็การแก้หนี้เกษตรกรให้เป็นเรื่องเดียวกันครับ
เราเสนอให้มีงบประมาณสำหรับแก้หนี้เกษตรกร
เกษตรกรผู้สูงอายุ และก็การเปลี่ยนหนี้เป็นป่าครับ
คือให้รัฐบาลเช่าที่ดิน บางส่วนของเกษตรกรเนี่ยครับ

เกษตรกรได้ค่าเช่าที่ปลดหนี้ปลดดอกเบี้ย

เป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมใหม่ครับอุตสาหกรรมสีเขียว
มูลค่าแสนกว่าล้านบาทต่อปีครับ
ประเด็นถัดมาครับคือการจัดงบประมาณแบบรวมศูนย์ครับ
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยตั้งสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นต่อส่วนกลาง
คงที่มาตลอดครับ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว แปด ปีนะครับ
คือถ่ายโอนภารกิจแต่ไม่ถ่ายโอนรายได้ให้ครับ
ตัวอย่างปีนี้ก็ชัดเจนที่สุดครับก็คือประเด็นรพสต.
ที่จะต้องถ่ายโอน สามพันสามร้อย กว่าแห่ง แต่โอนงบให้เพียงแค่ ห้าร้อยสิบสอง แห่งครับ
ข้อเสนอของเราพรรคก้าวไกลครับนี่คือสิ่งที่เพื่อนสส อาจารย์สุรเชษฐ์เสนอไว้ครับ
คือต้องเลิกสร้างโครงการที่ซ้ำซ้อนของราชการส่วนกลางครับ
คือเลิกใช้ภาษีของประชาชนเนี่ยให้กลายเป็นงบผู้รับเหมาครับ
แล้วละเลยซ่อมแซมโครงสร้างเดิมที่มีอยู่ที่ประชาชนต้องการแก้ไขครับ
โอนงบประมาณของทางหลวงชนบท ให้ท้องถิ่นครับ
ดูแลซ่อมแซมถนนที่ประชาชนใช้เดินทางบ่อยที่สุด
ฟื้นฟูงบเส้นเลือดฝอยนะครับที่ถูกละเลยมานานแล้วครับ
งบประมาณที่คิดโดยท้องถิ่นที่ประชาชนเลือกตั้งยังไงก็ดีกว่าข้าราชการแต่งตั้งครับ
เราจึงเสนองบ โยกงบจังหวัดและกลุ่มจังหวัดอีก สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับให้กับท้องถิ่นครับ
คือถ้าเป็น งบประมาณก้าวไกลท้องถิ่นจะได้งบประมาณเพิ่ม หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทครับ
เพื่อให้เพียงพอในการใช้กับความต้องการของคนในพื้นที่และถ่ายโอนงบประมาณกับภารกิจไปพร้อมๆกันครับ
แต่เป้าหมายของรัฐบาลเก้าไกลนั้นก็ชัดเจนครับ
เพื่อนสสณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิก็เสนอไว้ว่า
สัดส่วนรายได้ของท้องถิ่นต่อส่วนกลางต้องเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ
งบประมาณที่คิดโดยท้องถิ่นที่ประชาชนเลือก
ดีกว่างบประมาณที่คิดโดยราชการส่วนกลางที่นั่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วคิดแทนแน่นอนครับ

ถ้าเราแบ่งสัดส่วนรายได้ แวต และภาษีภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีภาษีสรรพสามิต
มูลค่ากิจกรรมเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจริงในแต่ละพื้นที่ครับ

ท้องถิ่นจะกลายเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่อีก เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ แห่งครับ
คนทุกคนก็ไม่ต้องมากระจุกตัวแย่งงานกันที่กรุงเทพ ชลบุรีระยองอีกต่อไปครับ

บางทีความแตกต่างที่สำคัญที่สุดของงบประมาณของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและงบประมาณก้าวไกล
อยู่ที่วิธีคิดและกระบวนการจัดทำงบประมาณนี่แหละครับ

เพราะรัฐบาลชุดนี้ยังติดอยู่ในกรอบว่าข้อมูลภาครัฐเป็นข้อมูลของราชการ
แต่ปีนี้ครับพวกเราเชิญชวนภาคประชาชนครับ
ทำให้การวิเคราะห์งบประมาณเกิดขึ้นได้
ฟังข้อเสนอจากประชาชนได้ง่ายขึ้นภายในไม่กี่นาทีครับ
คือเมื่อมีข้อมูลเปิดบทพลังการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ย
มันคือการระเบิดศักยภาพของการทบงบประมาณ
ให้กลายเป็นงบประมาณของประชาชนครับ
ถ้ากล่าวโดยสรุปครับ ข้อเสนองบประมาณของก้าวไกลของเรา
เป็นสวัสดิการทั่วหน้า เติมพลังให้ประชาชนเติมอนาคตให้การศึกษา
เปลี่ยนจากเศรษฐกิจเสือนอนกินกลุ่มทุนผูกขาดไม่กี่ตระกูล
เปลี่ยนจากช้างป่วยราชการรวมศูนย์เป็นท้องถิ่นก้าวหน้า เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ แห่ง
เปลี่ยนจากงบประมาณราชการเป็นงบประมาณของประชาชน
ที่ประชาชนเป็นเจ้าของภาษีและงบประมาณครับ

วาระการเมืองครั้งแรกของพวกเราตั้งแต่อนาคตใหม่ยันมาก้าวไกลนะครับ

ประเทศไทยมีศักยภาพเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงและพัฒนาให้ดีขึ้นได้ครับ
และผมก็ขอเป็นตัวแทนพรรคก้าวไกลตอบสรุปคำท้าท่านนายกเมื่อวานอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่ายิ่งพวกเราเข้าใจ พวกเรายิ่งมั่นใจครับ
และพรรคก้าวไกลพร้อมครับและมาเพื่อเปลี่ยนแน่นอนครับ
ตอนนี้ที่ประเทศไทยต้องการเนี่ยคือผู้นำอย่างพิธาที่มีเจตจำนงที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
และพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกล ที่กล้าชนกับระบอบนายทุนขุนศึกศักดินาครับ
เพื่ออนาคตใหม่ของประชาชน เพื่อประเทศไทยที่ไม่เหมือนเดิมครับ